ช่วงนี้ใครที่ชื่นชอบขนมไหว้พระจันทร์
คงได้เห็นขนมสูตรใหม่
ออกมาเอาใจลูกค้าที่ชื่นชอบความแปลกใหม่นะครับ
โดยเฉพาะร้านค้าที่ฮ่องกงปีนี้
เอาใจคนที่รักสุขภาพ
ด้วยการออกขนมไหว้พระจันทร์แบบพิเศษ
ทั้งแบบมังสวิรัติแล้วก็แบบไร้ไขมันนะครับ
ร้านขายขนมไหว้พระจันทร์ในฮ่องกงต่างแข่งขัน
การเปิดตัวขนมไหว้พระจันทร์ตามเทรนด์คนรักสุขภาพ
หลังจากมีกระแสคนห่วงหุ่นสวยนะครับ
บริโภคขนมไหว้พระจันทร์กันน้อยลงเพราะว่ากลัวอ้วน

ได้คิดค้นขนมไหว้พระจันทร์ที่ทำมาจากกะทิเมล็ดงาดำ
รวมทั้งชาเขียวเพื่อหวังจะเป็นทางเลือกให้แก่คนรักสุขภาพ
รวมทั้งคนที่ต้องการงดเนื้อสัตว์
หรือมีอาการแพ้ส่วนผสมของขนมไหว้พระจันทร์ดั้งเดิมบางอย่าง
เพื่อขานรับต่อนโยบายของรัฐบาลฮ่องกง
เรียกร้องให้ประชาชนใส่ใจต่ออาหารการกิน

รวมทั้งให้หลีกเลี่ยงการกินขนมไหว้พระจันทร์มากเกินไป
เพราะว่าจะมีทั้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันนะครับ
ส่วนร้านเคเกอรี่ก็คิดค้นขนมไหว้พระจันทร์เพื่อสุขภาพเช่นกันนะครับ
โดยมีการผสมผสานส่วนผสมของคัพเค้กของยุโรป

โดยคัดสรรเฉพาะส่วนผสมที่ดีเพื่อสุขภาพของผู้บริโภค
ส่วนลูกค้าที่มาซื้อขนมไหว้พระจันทร์ที่ร้านนี้ก็บอกว่า
ชอบขนมไหว้พระจันทร์อยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าทุกครั้งที่กินเข้าไปก็ต้องออกกำลังกายเผาผลาญออก
พอมีขนมไหว้พระจันทร์เพื่อสุขภาพก็สามารถที่จะกินได้มากขึ้น
แต่ก็ไม่ลืมที่จะซื้อขนมแบบดั้งเดิมไปฉลองกับครอบครัวด้วย
เพียงแต่ว่าจะต้องกินในปริมาณที่น้อยลงครับ